คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่ว

แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ แอฟพันธิลาค่ะ
ปุ๋ยไฟล์นัทพัฒน์ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง โอ้โห มาถึงบางคำแบบนี้นะคะ ดีใจที่ได้เจอแอร์
ดีใจที่ได้เจอคุณผู้ชมเพราะว่าหมายความว่าเราจะกลายเป็นแม่บ้านที่สวยประหยัดแล้วก็เลอค่าที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้ใครที่กำลังล้างจานอยู่หยุดค่ะคุณผู้ชมทำไมคะปุ๋ย
หยุดและฟังทางนี้อ้าอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ของคุณหมดนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาล้างจานที่มาจากธรรมชาติ โห
แต่วันนี้เนี่ยจะพาไปกินเที่ยวและเปรี้ยวที่ไหนดีจ๊ะ โอ้ยวันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีผู้ชายหน้ามนต์ขี้เล่นแสนซนคนหนึ่งจะพาเราไปนะคะ เพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยนะคะ
สละสิทธิ์เพราะเขาติดภารกิจยาวๆเลยยกหน้าที่นี้นะคะให้กับผู้ชายสุดเท่สุด smart คนนี้ ได้ดูแลพวกเราต่อนะตัวเธอ หรอ อยากรู้จังเลยว่าจะเป็นใคร
แต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
เรารีบไปทำโฮมเมคกันก่อนดีกว่าค่ะกับช่วง

สวย ประหยัด

พูดมาเลยดีกว่าค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เพราะจะได้ไปเตรียมกันถูก
ใช่ค่ะงั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ถ้า งั้นเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะถูก ต้อง
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยอะ

นี่เราต้มไว้ประมาณหนึ่งแล้วนี่ น้ำคุณผู้ชม หนึ่งถ้วยค่ะ

เราต้มน้ำนะคะแล้วเราก็ใส่นี่มะกรูดลงไปค่ะทั้งหมดเลยสิบลูก
และนี่ค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งตัวสำคัญนะคะ ชา ใบชาคุณผู้ชม ใส่เข้าไปเลยหนึ่งถ้วย
ดับกลิ่นได้ด้วยนะเนี่ย ใส่เข้าไปค่ะ
เธอฉันชอบกลิ่นชา ถ้าเราเนี่ยนะมีน้ำยาล้างจานเป็นกลิ่นชาเนี่ยเธอมันละมุนละม่อมดี

คะ เคล็ดลับง่ายๆของการทำน้ำยาล้างจานคือ ระหว่างต้มสามารถคนได้ แต่อย่าบี้ส่วนผสมนะคะ
เพราะเมื่อบี้จะเกิดฝุ่นจากวัตถุดิบ อาจทำให้เวลานำไปใช้ประสิทธิภาพน้ำยาล้างจานจะลดลง
เมื่อเดือดเต็มที่แล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกห้านาทีแล้วค่อยเตรียมขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราทิ้งเอาไว้ให้เดือดห้านาทีเราก็จะตักเอาไปกรองแล้วอะคุณเธอ
ผ้ากรองค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะกรองสองชั้นนะเพราะว่าเราต้องการให้มันกรองเศษเล็กเศษน้อยออกให้หมด
เพราะว่าเราอยากให้น้ำยาล้างจานของเรานี่ใส นะคะ

เฮ้ยเธอไปเอามาจากไหนเนี่ย

นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะคะมาเท

เขาเรียกว่าชามผสมแล้วกันเนาะ อ่าฮะ

อ้าวไหนบอกว่าธรรมชาติแล้วใส่แชมพูลงไปทำไม

ก็เพื่อเพิ่มความหนืดแล้วก็ทำให้เกิดฟองเท่านั้นเอง
บางคนทำใจยากนะเวลาล้างจานแล้วมันไม่มีฟอง

ใส่หัวชมพูลงไปหนึ่งกิโล
พอเราใส่แชมพูเข้าไปนะคะเราก็จะคนเบา

เราไม่ต้องการให้มันเกิดฟอง

เราก็จะใส่เกลือเข้าไปเพิ่มความหนืดเข้าไปอีกนะคะ
ใส่ครั้งหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้ละลายค่ะ

ช่วยทำในเรื่องของอะไรล่ะคะเกลือค่ะปุ๋ย
เกลือมันก็จะทำให้มีความหนืดมากยิ่งขึ้น
มันก็จะดูเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานค่ะคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชมค่ะเราก็ทิ้งเอาไว้นะคะจนฟองมันหายค่ะ
แล้วเราก็บรรจุใส่ขวดได้เลย
สำหรับงบประมาณในการทำน้ำยาล้างจานภูมิปัญญาชาวบ้านมีดังนี้ค่ะ

ใบชาจีน ฟรี

หัวแชมพูใส สามสิบสี่ บาท

ผ้าขาวบาง ฟรี

แล้ววันนี้เราก็ได้สวยสะอาดกันในราคา

บาทค่ะ นี่คุณผู้ชม
บรรจุใส่ขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำยาล้างจานสมุนไพรของเราเป็นไงเธอ กลิ่น

ตัวนี้ต้องบอกว่าใช้ได้นานถึงหกเดือน

เอาไปแจกกันใช้แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ปุ๋ยคะมือไม่เหี่ยวแล้วมันต้องหาผู้ชายนะคะ

ว่านุ่มคนไหนจะพาเราไปละลา
ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ ในช่วงพ่อบ้านล้านลา